ท่านผู้ชมครับช่วยกันดูภาพนี้หน่อยครับ
มีทีมกู้ภัยที่อุดรธานีนะฮะอ่า
เขาถ่ายภาพกันไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนตอนนั้น
จะไปช่วยแจกของผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดร้อยเอ็ด
นั่งรถตู้ไปด้วยกันเขาไปกันสิบสองคน

แต่สองคนอยู่ด้านหน้าด้านหน้ารถคนขับกับคนนั่งข้างหน้า
ที่เหลือเก้าคนเขาก็อยู่ข้างหลังนั่งรถตู้กันไป
ก็เป็นรถตู้ที่ซื้อมาใช้ในภารกิจกู้ภัยเนี่ย
ซื้อมาสามปีนะครับเก็บศพมาโอ้โหเป็นร้อยร้อยใช่
ระหว่างทางก็เลยเอาเซลฟี่กันหน่อย
แต่เนี่ยฮะที่เราวงแดงเนี่ย
ข้างบนหมวกสีขาวของผู้หญิงท่านนี้
หนึ่งในสาวกู้ภัยของทีมนี้นะฮะ

เหมือนกับมีคนอีกคนนั่งอยู่ข้างหลังแล้วเห็นผมด้านบนอะไรแบบนี้
ลองนับคนกันไปนับกันมาปรากฏว่ามันเกินมาหนึ่งคน
มีคำถามขึ้นมาทันทีว่า

ทีมกู้ภัยทีมนี้เขาบอกมันไม่ใช่คนแน่เพราะว่าเขามากันแค่นี้
แต่คนก็สังเกตไปเยอะนะว่าเอ๊ะมันใช่เหรอมันอาจจะเป็นแข่งเงา
หรืออาจจะเป็นผมที่พองขึ้นมาจากหมวกอืม
ก็มองไปหลายอย่างไง เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น
แต่ว่าลองฟังเรื่องราวจากเขาก่อน ค่ะ นะ สาวกู้ภัยในภาพที่ใส่หมวกสีขาวนะครับ
คือนางสาวพัชราเรือนใหม่อายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเลขานุการประธานมูลนิธิส่งเสริมธรรมอุดรธานี
บอกว่าวันนั้นนะครับหนึ่งกันยายนนะ
เขาก็นั่งในรถตู้พยาบาลของมูลนิธิ
จะไปแจกของช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม

พวกน้ำอาหารถุงยังชีพยารักษาโรคนะครับ
ร่วมขบวนกันไปทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดคัน แต่คันนี้มากัน
แต่เป็นชาวอุดรแต่ไปเรียนอยู่ที่รบบุรี
เอามือถือมาถ่ายเซลฟี่บอกอะเซลฟี่กันหน่อยนี่แบบนี้นะฮะ
แล้วก็ไปแจกของกันเสร็จแล้วก็กลับแยกย้ายกันไป
เช้าเมื่อวานนี้สิบห้าตุลาคม
น้องอาสากู้ภัยคนที่ถ่ายรูปอะ
ส่งรูปมาให้ทีมงานดู
แล้ววงกลมสีแดงด้านบนศีรษะของเธอที่อยู่ด้านหลัง
เหมือนกับที่ท่านเห็นบอกว่านี่คือใคร
ศีรษะของคนคนนี้โผล่มาอยู่ข้างหลังได้ยังไง
วันนั้นเราไปกันสิบเอ็ดคนไม่ใช่หรือ
ถ้านับศีรษะรายคนเลยนะ
มันจะกลายเป็นว่าทีมเรามีสิบสองคนในรถ ค่ะ
โดยในรถวันนั้นนะครับมีสองคนไปอยู่ข้างหน้า
ก็คือคนขับกับคนนั่งเบาะข้างหน้า
เดี๋ยวท่านดูนะฮะข้างหลังเนี่ยในตู้ข้างหลังเนี่ยมีเก้าคน
ก็คือน้องผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนที่ถ่ายเซลฟี่
ตามภาพหมายเลขสาม น้องคนที่ถ่ายเซลฟี่
นั่งบังอยู่หนึ่งคนก็เลยไม่ปรากฏในภาพนะครับ
อันนี้เป็นคนที่สี่ถัดมาคือเธอคนที่ห้า
ผู้หญิงคนที่ชูสองนิ้วอันนี้คนที่หกแล้วนะ
มีเด็กอีกคนนึงเป็นคนที่เจ็ด แล้วก็ผู้หญิงที่นั่งถัดไปแถวเดียวกัน
อันนี้คนที่แปดส่วนอีกฝั่งจะมีผู้ชายที่นั่งเบาะเดียว
นี่คนที่เก้าเรานับให้เลยนะ
ด้านหลังเบาะเป็นผู้หญิง คนที่สิบ แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งคนที่สิบเอ็ด
มีลักษณะผมสั้นสีน้ำตาลทองนั่งอยู่ข้างหลังของเธอเนี่ย ที่เธอ มีหมวกสีขาวเนี่ยนะ
ผมยาวสีดำแล้วใส่หมวกสีขาวแบบปิดศีรษะ
แบบเต็มใบนะ อ๋อไม่ใช่หมวกเปิดตรงกลางที่จะมีผมโผล่ขึ้นมาได้ข้างบนใช่ไหม นี่เห็นไหม
บอกนี่ไงตอนที่ลงพื้นที่ไปแจกของน้ำท่วมเห็นไหมบางคนบอกว่าใส่หมวกแบบมีแต่หน้าหมวกหรือเปล่า
แล้วข้างบนศีรษะเป็นโล่งแบบเวลาที่เขาไอ้หมวกที่เขาใส่ไปตีกอล์ฟอะไรพวกนี้เหรอใช่ไหม
บอกไม่ใช่เธอใส่เต็มใบแบบนี้

พร้อมที่จะออกเราจะออกเดินทางนานมากแล้วน้องเพิ่งส่งมาภาพให้

ว่าทำไมต้องเราไม่เคยเจอ
คือคุณพี่พัชราแล้วก็ทุกคนในรถยังยืนยันเหมือนเดิม

และณถึงขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใคร